เพราะว่าเงินที่เขาจ่ายมันเป็นแบงค์ปลอมไงคุณ
แมนติ อ้อ แมน แมนแล้ว ไปเบิ่งกันดีกว่าเป็นหยังต้องบอกแนวนี้
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวกาฬสินธุ์จ้ะเขาถือกันหลายล้านแห่งเด้อค่ะเด้อ
นี่จ้ะคุณผู้ชมจ๋าไปที่กาลสินพ่อค้าแม่ค้า
เดี๋ยวนี้จะรับเงินทีอุ้ยหวาดภาวะเนี่ยเนี่ยแบงค์จริงหรือเปล่า
ต้องเอามาส่องเอามาตรวจดู เนี่ยค่ะที่ตลาดทุ่งนาทอง ค่ะ
เขตเทศบาลเมืองกาลสินพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเขาบอกว่าตอนนี้นะ
เจอแก๊งมิจฉาชีพที่มาในคราบลูกค้าเอาเงินปลอมเนี่ยมาจ่ายตังค์เยอะแยะเลย
แล้วไม่ใช่แบงค์ยี่สิบห้าสิบ แบงค์ร้อยบ้างแบงค์พันบ้าง จริง เออแบงค์ใหญ่ด้วยอย่าดูสิคุณผู้ชม คนที่เขาโดนนะคือคุณพี่แสงเดือนเชียนรำเป็นแม่ค้าร้านลูกชิ้นเจ๊เดือนเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงเช้าตรู่เมื่อวานนี้เองมี แบงค์อะไร โอ้โหน่าเจ็บใจนะ แบงค์พันแบงค์พัน
ทำทีมาซื้อเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวพี่แสงเรือนแกก็ให้แฟนขายแทนเพราะว่า
ต้องไปทำธุระที่ร้านสะดวกซื้อครับ
แฟนพี่แสงเดือนก็บอกว่าลูกค้าคนนั้นนะมาซื้อของประมาณสอง
บาทนะคะจากนั้นก็ให้แบงค์พันธุ์มาเลย
แฟนก็รับตังค์ทอนแล้วก็ทอนตามปกติ
ไม่ได้เอกใจอะไรแต่หลังจากพี่แสงเดือนกลับมาจากร้านสะดวกซื้อ
ก็มาหยิบแบงค์พันธุ์ดู เท่านั้นแหละสัญชาตยานแม่ค้า
รู้เลยว่ามันผิดสังเกต แบงค์พันธุ์ใบนี้ลักษณะมันลื่น
ไม่หยาบแล้วบางมาก มันไม่เหมือนแบงค์พันธุ์ที่จับ
บ่อยอะ เออสัญชาติยานแม่ค้ามันคล้ายสัญชาติยานของภรรยาหรือเปล่าครับ
เวลาจับเงินมันไม่ครบนี่
เวลาจับเงินเวลาดูสังเกตอาการของภรรยาสามีเนี่ยนะฮะ

มันอาการเหมือนกับมันไม่ใช่ของจริงมันไม่ครบ

ถ้าภรรยารับเงินสามีอาจจะสัญชาติยานว่ามันไม่ครบใช่ไหม
แต่แม่ค้าเขาสัญชาติยานรู้ว่านี่มันไม่ใช่แบงค์จริง

เขาจับแบงค์ทุกวันเขารู้ว่าแบบว่าความหนาบางกระดาษมันจะเป็นแบบไหน
ปลอมนี่นะ เออไปฟังแม่ค้าเขาสาธยายถึงโจรร้ายดีกว่าจ้ะอ่าไม่มีนะไม่มี เปื่อยเลย
พูดแทนแล้วดิฉันก็โกรธมากที่ทำแบบนี้กับคนที่เป็นแม่ค้าไม่ได้

มันยังมีแม่ค้าอีกร้านหนึ่ง ใช่แม่ค้าร้านเห็ดเขาก็โดนเหมือนกัน ยังมีอีกเหรอ
เดินกันหลายร้าน คุณพี่ประนอมหอมหวนจ้า
นี่นี่โอ้โหเห็นชัดเลยมันเจือจางเลยนะ มันซีดเลยมันละลาย
ละลายอะหมึกละลายแล้วตายแล้วตายตายจริง
เขาบอกว่ามีลูกค้ามาซื้อเห็ดฟางห้าสิบบาทเขาก็จ่ายแบงค์ร้อย
อ่าแล้วแบบพับมาเนียนนะคะ แม่ค้าเขาก็อะรับแบงค์ร้อยมาทอนแบงค์ห้าสิบไป
พอขายของเสร็จช่วงสายมาจะนับเงินไปเช็คยอดขายดูว่าวันนี้ขายเท่าไหร่
นับไปนับมาเจอแบงค์ร้อยใบนี้แหละคุณผู้ชมมันผิดปกติมันไม่เหมือนใบอื่นอื่น
ก็เลยเอาไปแช่น้ำตรวจสอบดูปรากฏว่าหมึกละลายจ้า
แม่ค้าบอกว่าขายของมาสามสิบปีไม่เคยถูกลูกค้าเอาแบงค์ปลอมมาแบบนี้เลย
ตอนนี้นะเหล่าบรรดาแม่ค้าเขายังไม่ได้แจ้งความนะ
เขาก็กำลังถามกันอยู่ว่าใครเจอกันบ้างหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะเตือนพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันว่าตอนนี้ต้องระวังกลุ่มมิจฉาชีพให้ดี
เวลาจะรับเงินเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีนะว่ามันเป็นแบงค์จริงแบงค์ปลอมหรือเปล่า
อันนี้ก็ที่กาลสินแต่ว่าที่ไหนมีอีกเนี่ยส่งข่าวมาได้นะ
เพราะว่าเวลามีการระบาดเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพแบบ
มันก็จะมีแบบนี้ไปหลายหลายที่ ใช่ใช่เหมือนมันเป็นแบบ
แก๊งมิจฉาชีพที่มันอารวาสไปหลายจังหวัดอะไรอย่างนี้
เตือนกัน เตือนกันหน่อยขออนุญาตนะอยากจะเอาน้ำเทลาดลงดู
คุณจะตรวจสอบเงินเหรอคะได้ไหมคะนี่เงินใครคะ
เพราะแบงค์ร้อยเนี่ยมันเป็นของผม คุณเขาปรารถนาดีไง
คุณใบตองเขาช่วยตรวจ ให้อะ คุณกลัวของ ปลอม คุณต้องระวังเผื่อมันจะเป็นแบงค์ปลอม เออ
ไม่ปลอม ไม่ปลอม ไม่ปลอม รู้ได้ยังไง ปลอม ไม่ปลอมเหรอ?
ไม่ปลอม อ้าวนั่นไง งั้นให้ฉัน วิธีการตรวจสอบแบงก์ก็คือเอาน้ำเทลงไป
หรือว่าจุ่มน้ำให้ดูว่ามันละลายไหมหมึกมันเลือนไหม